ส่วนศพชายที่พบถูกมัดมืออยู่ใกล้ท่าน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา
เมื่อวานนี้นะครับตำรวจภูทรปากเกร็ดยืนยันว่า
ไม่ใช่เซลแมนที่หายตัวไป พร้อมกับเร่งหาเบาะแสผู้ที่เสียชีวิตครับ
พันตำรวจโทยศวินเอี่ยมพุ่มนะครับรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
เปิดเผยถึงความคืบหน้าคดีพบศพชายลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา
มือทั้งสองข้างถูกมัดด้วยเชือกบริเวณหน้าวัดเชิงเลนตะบนท่าอิด
ว่าอาจจะเป็นนายรัฐภูมิพิมพ์ใจใสอายุ สามสิบสี่ ปี
แมนขายรถยนต์ที่หายตัวไปก่อนช่วงปีใหม่
แต่ว่าจากรูปภัณฑ์เบื้องต้นที่ญาติมาดูระบุว่าไม่ใช่นายรัฐภูมิที่หายไปอย่างชัดเจนนะครับ
เนื่องจากว่ารูปภัณฑ์สันธารไม่ตรงกับที่ญาติยืนยันที่ข้อมือไม่มีรอยสักรูปดาว
และฝ่ามือไม่มีแผลเป็นจึงตัดประเด็นนี้ออกไป
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้ติดตามไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เพื่อรอผลตรวจอย่างเป็นทางการอีกครั้ง
พันตำรวจโทยศวินยังกล่าวอีกว่าคดีนี้ตำรวจยังคงสืบสวน
บ่อแสของผู้เสียชีวิตเพราะว่ายังไม่ทราบว่าเป็นใคร

ขอประชาสัมพันธ์ให้ผู้ที่สงสัยว่าผู้เสียชีวิตเป็นญาติ
สามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ทันที